ถึงวันหยุดยาวปีใหม่นี้เราก็ตื่นเต้นนะ

แต่ว่าการเดินทางเราต้องตรวจสอบเส้นทางหน่อย

ใช่แล้วก็ที่สำคัญปีใหม่นี้มันก็อาจจะเหงาหน่อยนะคะ
ด้วยสถานการณ์ที่ยังแพร่ระบาดของโควิดอยู่
แต่เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเรื่องการเดินทางกันหน่อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายอีสานสายเหนือ

ลาหยุดงานเพื่อที่จะได้หยุดยาวช่วงปีใหม่แบบนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูนะคะ
ที่สภาพการจราจรบนถนนพหลโยธินมุ่งหน้าภาคอีสานค่ะ
ช่วงที่อำเภอวังน้อยอายุทยาเนี่ยนะคะ
ขาเข้าขาออกเลยรถเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าบางคนก็หยุดงานแล้วก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะคะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยนะอันนี้รถยังทำความเร็วได้อยู่นะคะ
จากตรงถนนผนโยธินมุ่งหน้าสายอีสานแล้ว

ช่วงผ่านอายุทยาจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดทางภาคเหนือ
เนี่ยประชาชนก็ทยอยเดินทางออก
รถก็ยังไม่มากนะคะยังใช้ความเร็วได้ตามปกติ
เรื่องนี้ค่ะทางด้านสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง
พันตำรวจโทษธนศักดิ์ปราสาททองบอกว่า
สภาพการจราจรก็มีปริมาณรถปกติยังคล่องตัวอยู่
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่บางโรงงานเขาเริ่มหยุดเลยไงคะ
ประชาชนก็ทยอยกลับภูมิลำเนา
ช่วงขาออกเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันครับ
แล้วเดี๋ยวจะแน่นมากขึ้นช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ เพราะว่าโรงงานเขาปิดแล้ว
ดังนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่เองก็จะเพิ่มช่องทางพิเศษ
ช่วงวังน้อยอายุทยาให้ประชาชนได้สัญจรไปมาได้คล่องขึ้นด้วยนะคะ
จุดตรงนี้แหละฮะจะเป็นจุดก่อนออกเหนืออีสาน
มันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะติดหนักพอสมควร
ก็มีการเปิดช่องทางพิเศษนะครับสำหรับ เพิ่มช่องทางเดินรถ
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

สามสิบนะครับจนถึงวันที่สามต่อวันที่สี่

ก็เพิ่ม ความสะดวกสบาย

นี่นักข่าวของเราก็สำรวจเรื่องของการเดินทางนะคะ

สระบุรีแล้วก็มิตรภาพตั้งแต่
ตัวเมืองสระบุรีมุ่งหน้าโคราชเนี่ย
ช่วงรอยต่ออำเภอปากช่อง
เข้าสู่มวกเหล็กแก่งคอยสระบุรี

มากขึ้นนะคะส่วนรถที่เข้าสู่

อาจจะชะลอตัวบางช่วงเดี๋ยวค่ำ

นะคะ โดยแขวงทางหลวงแขวง
การทางจังหวัดสระบุรีบอกว่าถ้าเกิดว่ารถมากขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็จะเปิดเส้นทางพิเศษช่วงจากอำเภอแก่งคอยถึงมวกเหล็ก
เป็นการระบายรถที่ใช้ในการเดินทางด้วย
นี่เราเอาบรรยากาศมาให้ดูกันในวันจันทร์สุดท้ายปลายปี
ดังนั้นค่ะใครจะเดินทางกลับภูมิลำเนาย้ำเตือนนะคะ
ถ้าคุณจะขับขี่รถก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ตรวจสภาพรถก่อนที่จะเดินทาง
แล้วที่ทางหลวงเองเขาก็มีจุดบริการ
ให้บริการถึงสองร้อยกว่าแห่งเลยนะคะ
ให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ
ต้องคนพร้อมรถพร้อมถนนก็ต้องพร้อม

คุณผู้ชมฮะเราก็เลยจะเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้คุณผู้ชมตลอดสัปดาห์นี้แหละ
มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องการจราจรนะครับ